ที่พัฒนายนตรกรรมมาอย่างยาวนาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสเดินทางไปเยือน
ซึ่งไม่เพียงแต่ที่จะรวบรวมประวัติศาสตร์
และวิวัฒนาการของยานยนต์จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือเก้าอี้ที่เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
หุ่นยนต์อาซิโมที่เราคุ้นเคยกันดี
ทำให้เดินเหินและมีอิริยาบทต่างเหมือนมนุษย์
มีลักษณะคล้ายกับเก้าอี้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ
ใช้งานในสวนสาธารณะหรือสนามบิน

ออกแบบสำหรับอำนวยความสะดวกแก่ผู้คน
ในการเดินทางไปยังสถานที่ต่าง
บังคับทิศทางเพิ่มและลดความเร็วด้วยการเอียงตัว
สามารถทำความเร็วได้ใกล้เคียงกับคนวิ่งจ็อกกิ้งค่ะ
และเป็นที่ประจักษ์ในระดับโลก

รถจักรยานยนต์ทางเรียบระดับโลกของ Honda หลังจากที่สร้างบริษัทได้ หก ปี รถแข่งขันสีฟ้าเบอร์ หนึ่งร้อย

แม้ว่าตอนนั้นจะยังไม่คว้าชัยชนะ

ที่วิ่งผ่านทงตราหมากรุกเป็นคันแรกในสนาม

ที่ได้รับสมยานามให้เป็นชายผู้สร้างความฝันให้เป็นจริง

ตอบโจทย์ชัดเจนทั้งในด้านของสมรรถนะเครื่องยนต์และความประหยัดเชื้อเพลิ
โดยมีรูปลักษณ์ภายนอกแบบเดิมจนถึงปัจจุบัน
ที่เปิดตัวต้นตระกูลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ครบ หกสิบ ปี รวม หนึ่งร้อย ล้านคันทั่วโลก
ฝากฝั่งสี่ล้อรถบรรทุกขนาดเล็กสีฟ้า

และถูกบำรุงรักษาสามารถใช้งานได้อยู่จริง
อยู่ภายในบริเวณสนามทวินริงโมเตกิ
หรือสนามทดสอบเพื่อใช้ในการพัฒนายนตรกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน